คืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยที่ต้องบอกว่าแหม่มันเกิดขึ้น
รับเช้าวันสงครานเลย อะไรจะโหดเยี่ยมขนาดนั้น ค่ะ
วินจักรยานยนต์รับจ้างยิงเพื่อนร่วมวินจนเสียชีวิตนะฮะอืม
คาวินนี่แหละคือเขามีปัญหาบาดหมางกันมาก่อน
ค่ะ แล้วเช้าวันนี้เนี่ยผู้ตายเขาขี่รถผ่านวินนะ
คนนี้คนที่เป็นมือยิงเนี่ยเห็นว่าขี่รถผ่าน
เดินไปตะโกนเรียก ผู้ตายเขาก็คงจะคิดว่าเออ
ก็วนรถกลับมา คงจะคุยจะเคลียร์อะไรกันอืม
อยู่ดีชักปืนขึ้นมายิงใส่เขาเลยนะฮะ
หกนัดเสียชีวิตคาที่ครับท่านผู้ชมครับ
วันนั้นเคลียร์กันแล้วนะพี่ต่างคนต่างอยู่ ว่าต่างอยู่ต่างอยู่นะพี่ว่าไม่มีอะไรนะพี่ ผมว่าพี่ไม่มีอะไรนะพี่ มีอะไรนะ เอาพี่พูด พี่พี่พูดอย่างนี้ก็ไม่

คือกล้องที่ท่านดูตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นจากมุมในซอยออกมา ค่ะ
เสียงปืนชัดเลยหกนัดนี่คือผู้ตายเนี่ยคือคุณฉัดชัย
นี่ขี่จักรยานยนต์ผ่านไปนะนายสมปองเนี่ยเขาตะโกนเรียก
คือเท่าที่ได้ยินเสียงแล้วพอจับใจความได้เนี่ย
ก็เหมือนที่เราทำตัวหนังสือให้เมื่อสักครู่
ประมาณวันนั้นเคลียร์ไปแล้วนะพี่ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าผู้ตาย
พูดอะไรตอบกลับไปตรงนั้นนะ ค่ะแต่ก็เนี่ยดูภาพจังหวะที่เขาคุยกันอะ
แล้วสักพักชักปืนออกมาเลย โอ้โห แสดงว่าเตรียมมาแล้วสิ
แล้วจ่อยิงอย่างนี้จะหนีไปทางไหนคุณเขียนมาสอน
เหน็บเอวอยู่แล้วจ่อยิงหลายนัดมากและคำถามคือคุณเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
คุณพกปืนติดตัวตลอดเวลาเหรอหรือยังไง ใช่ หรือจะพกมารอดักเจอเขาหรือยังไง
เพื่อการนี้เหรอเพื่อดักรอจะมายิงในฉัดชัยเนี่ยเหรอ
ซึ่งผู้ตายเนี่ยเขาอยู่บนรถอย่างนี้เขาไม่มีทางแม้แต่จะจะเอี้ยวตัวหลบเลยนะฮะ
ค่ะ โดนเขาเต็มเต็มนี่คนอื่นก็ตกใจกันหมดแถวนั้นฮะ
โอ้โหแล้วก็พยายามเนี่ยดูแล้วก็พยายามมาช่วยกัน
แต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่า คุณชัดชัยเขาเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะฮะ
ลงจากจักรยานยนต์ไปล้มฟุบอยู่แล้วก็นอนลงไปเลยครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ปากซอยเสริมศุกร์นะฮะเป็นพื้นที่ของวินตรงนี้พอดี
วินปากซอยเสริมศุกร์ถนนประชาชื่น แขวงวงสว่างเขตบางซื่อกรุงเทพ
หกนาฬิกากว่าวันนี้ เช้าวันสงกรานเลย
ถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดก็หกนาฬิกายี่สิบเก้านาที
มาถึงหกนาฬิกาสามสิบนาทีตรงนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุไปแล้ว
ยิงไปหกนัดนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
ภาพด้านในซอยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดแต่เสียงปืนเนี่ยจะชัด
ถ้าเป็นภาพจากด้านในออกมานี่ฮะ เนี่ยคุณป้ายังเดินไปอยู่
แต่เขาเหมือนกับเขาเคลียร์อยู่ตรงมุมนู้น
นี่ป้าก็ฉีกซ้ายออกมาเลยนี่ เห็นไหม
วินแถวนี้ก็ตกใจเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นโอ้เขายิงไปแล้วนะฮะ
โอ้โหใครจะไปคิดอะยิงกันกลางสี่แยกอย่างนี้เหรอ
คือจังหวะที่นายสมปองชักปืนออกมายิงใส่ ใส่นายฉัดชัยเนี่ย
มันเป็นจังหวะที่เขายืนยืนหันหน้าเข้าหาผู้ตาย
แล้วทางผมว่าทางกลุ่มทางวินเนี่ยหรือว่ามุมนี้เขาอาจจะไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
คงได้ยินเสียงอะ แต่ก็เห็นนายสมปองเนี่ยเดินย้อนกลับไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปด้วยความรวดเร็วใช่ไหม
เขาอาจจะเอ๊ะเกิดอะไรยังไงขึ้นสุดท้ายมาดูเอ้า คุณชัดชัยถูกยิงเสียชีวิต
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ทางสอนอประชาชื่นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ นี่ฮะปากซอยเสริมสุขนะฮะ
จักรยานยนต์ของผู้ตายฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
คันที่ขี่มานี่ยังจอดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ มีคราบเลือดอยู่ที่เบาะนั่งด้วย
ลงมาถึงพื้นถนน ส่วนผู้ตายก็ฟุบอยู่ตรงนั้นนะครับ
นายฉัดชัยสุขใจดีชื่อเล่นชื่อน้อย อายุห้าสิบสามปี
คือที่ได้ยินเสียงปืนหกนัดเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าไปที่หน้าอกสองนัดนะครับ
ค่ะ คือทีแรกเนี่ยอาการยังสาหัสก็พยายามรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
แต่ก็ไม่ทันก็เสียชีวิตนะครับเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์สี่สิบ
อยู่นี่แหละ วินปากซอยเสริมสุข แม่ค้าขายไก่ทอด
ที่เห็นเหตุการณ์พอดีเมื่อช่วงเช้า บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังทอดไก่อยู่นะเห็นนายฉัดชัยเนี่ยเขาขี่วิน
แล้วก็มีคนที่แต่งกายลักษณะสวมเสื้อวินจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาจอด
ขวางหน้ารถ แล้วทั้งสองคนก็มีปากเสียงทะเลาะกันอะไรประมาณอย่างนั้น
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นนี่นะฮะแต่ความจริงแล้วเขาก็จอด
จอดรถเอาไว้ตรงแถวแถววินนั่นแหละแล้วก็เดินไปหาเดินไปหานะครับ
เพื่อนร่วมวินที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ชื่อคุณสมพงศ์บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนายฉัตรชัยผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์ผ่านมานะส่วนนายสมปองที่เป็นคนก่อเหตุนะ นายสม
หรือว่าในเขียดเนี่ย ตอนนั้นก็เหมือนกับเห็นเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดีก็เลยตะโกนเรียก
ผู้ตายก็วนรถกลับมาหาทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันดังลั่นอยู่เหมือนกัน
เท่าที่จับใจความได้ก็ประมาณว่าเรื่องเคลียร์กันอะไรยังไงจบไม่จบอะไรยังไงประมาณนั้นนั่นแหละ
ก่อนที่นายสมปองเนี่ยจะเอาปืนที่เหน็บไว้ที่เอวเนี่ยชักออกมาแล้วก็รัวยิงใส่เลย
ถึงขั้นว่าตะคอกใส่กันแล้วเราก็เอ๊ะทางไปปุ๊บก็คือเห็นชักปืนมายิงเลย
แล้วก็เจาะสี่ค่ะ คือเจาะเท่าที่เราเห็นจัดคือคนที่โดนยิงอะ
พยายามบอกว่าเออฟังเหตุผลอะไรสักอย่างนี้เลยแต่คนนั้นมาพูดชอไม่ให้ฟัง
แล้วก็ ก็ชักปืนมาเจาะหัวคนนั้นแล้วก็ปั้งปั้งปั้งปั้งแล้วก็เดิน เจาะหัวเลยแล้วก็ยิง เห็นจัดว่า
น่าจะข้างบนนี้สองหัวแล้วก็สองนัดแล้วก็แถวนี้นั่นแหละน่าจะสักสองนัดแล้วก็เขาไม่ได้วิ่งนะ
เขาเดินธรรมดาเนี่ยเดินเข้าไป ก็มีได้ยินข่าวก็มันก็มีเรื่อยมันเรื่องไม่จบ
ประมาณแบบเขาประมาณไหนสองสามเดือนห้าเดือนเนี่ยอยู่ช่วงนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยมีชกต่อยหรือมีปัญหาไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีเลยใช่
ว่าเป็นเรื่องอะไร ไม่ทราบนะผมไม่ทราบเรื่องนี้เรื่องส่วนตัวเขาผมไม่รู้
มันเคยมีการเคลียร์มีอะไรไปบ้างแล้วหรือยังคะก็มีไปแล้วเคยครั้งหนึ่งแล้ว
เคลียร์ปัญหาจบยังพี่จบแล้วเออจบก็ต่างคนต่างจบ
เขาก็เลยใส่กันเลยเขาก็เรียกดีเนอะใช่เขาเรียกพี่เขาเรียกพี่ประจำ
ไม่แล้วปกติคนคนก่อเหตุเนี้ยเขามีลักษณะนิสัยส่วนตัวเขาเป็นคนนิสัยดีครับ
นิสัยดีมากอารมณ์ร้อนไหมก็ไม่ร้อนนะอยู่กับผมมาคือน้องมันแบบนิสัยดี
ไม่มีอะไรแล้วถ้าเขากินเหล้าอะถ้ามันกินเหล้ามันก็ไปอย่าง
ทีนี้คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น ถึงแบบโอ้โห ยิงกันตายขนาดนี้เลยอะ
จ่อยิงแบบ เขาไม่มีโอกาสจะหนีไม่มีโอกาสจะจะร้องขอชีวิตเลยอะ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากพี่เขยของนายฉัดชัยผู้ตายนะครับ
บอกว่าตัวของนายสมปองคนก่อเหตุกับนายฉัดชัยผู้ตายเขาเคยมีปัญหากัน
เรื่องเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่กัน โอ้โห
แล้วทั้งคู่เนี่ยเขามีบ้านอยู่ใกล้ใกล้กันทำให้นายสมปองเนี่ย
รู้ว่านายฉัดชัยเนี่ยเขาจะเข้าออกบ้านหรือจะออกมาขี่วินเนี่ย
วันไหนช่วงไหนเวลาไหนอะไรยังไงค่ะช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
หกโมงกว่ากว่าเช้าวันนี้ คาดว่านายสมปองเนี่ย
น่าจะเมาอยู่แล้วนั่นแหละอาจจะไม่ใช่เวลาขี่วินหรือยังไง
หรือ เมาอยู่แล้วสวมเสื้อวินออกมาเพราะรู้ว่านายฉัดชัยผู้ตายเนี่ย
เขาจะออกมาเนี่ยก็เลยมาดักรอหรือเปล่า พกปืนมาแล้วก็ดักรอเขา
แล้วก็ยิงใส่เลย ส่วนเพื่อนนะฮะเพื่อนที่วินนะครับ
บอกว่าตัวของนายฉัดชัยผู้ตายกับนายสมปองผู้ต้องหา
ความจริงเขาเคยสนิทสนมกันมาก่อนนายสมปองผู้ก่อเหตุ
ถือนายฉัดชัยผู้ตายเป็นรุ่นพี่ทั้งสองคนชอบเลี้ยงไก่ชน
ทั้งคู่เลยนะฮะแล้วมาเริ่มมีปัญหาขัดแย้งส่วนตัวกัน
ก็ไม่ลงรอยกัน แล้วก็มีปากเสียงกันเรื่อยมา
ก็ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับเลยนะฮะเพราะว่าทั้งพยานหรือว่าหลักฐาน
เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วหลังก่อเหตุผู้ต้องหาหลบหนีไป
นายสมปองทำนองดีนะชื่อเล่นชื่อเขียด
ข้อหาที่แจ้งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนเรื่องของการยิงปืน
ก่อเหตุหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที
สุดท้ายวันนี้ช่วงเที่ยงครับ
ชุดสืบสวนเนี่ยก็ได้ตัวนะฮะ
นำจับตัวได้เลยวันนี้นี่ฮะ
นายสมปองอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
แล้วก็คุมตัวมาสืบสวนที่สอนอประชาชื่นนะฮะ

แล้วก็พาไปค้นของกลางพวกปืนพวกรถจักรยานยนต์นะ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ขี่หนีไปนี่
คนนี้นะฮะนายสมปองหรือว่าในเขียดนะครับ
สมปองทำนองดีอายุสี่สิบสี่ปี
คือทีนี้พอญาติของนายฉัดชัยผู้ตายนี่เห็นไหมฮะ

นี่เขามากันเลยนะฮะ มากันที่สอนอประชาชื่นเลยนะครับ ค่ะ
ก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องโกรธแค้นนั่นแหละ
ว่าโอ้โหอะไรต้องมายิงกันตายอะไรขนาดนี้
นี่บางคนก็ฟุบหน้าร้องไห้อยู่ที่หน้าโรงพัก
ค่ะ แต่ก็เนี่ยฮะญาติญาติที่มาด้วยกันก็พยายามช่วยกันห้ามเอาไว้
ไม่อยากจะให้เหมือนกับถึงขั้นบุกเข้าไปแล้วก็ไป
ใช้ความรุนแรงหรือว่ามีร่มมีเรื่องอะไรกับทางฝั่งผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่ง
ทุกผู้ชมครับหลังจากที่ได้ตัวนายสมปองแล้วนะครับ
ทางฝ่ายสืบสวนชุดสืบสวนของสนประชาชื่นเนี่ย
คุมตัวออกมา เพื่อจะไปค้น จุดที่เขาบอกว่าเขาทิ้งปืน
ที่เป็นปืนของกลาง บอกว่าเป็นปืนลูกโม่ขนาด
แล้วตัวเองก็หนีกลับไปอยู่ที่บ้านที่ซอยสายใหม่นั่นแหละ

ปากซอยเสริมศุกร์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์ของกลางที่ขี่มาก่อเหตุแล้วขี่หลบหนีด้วย
เสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุด้วย นี่คือจุดที่บอกว่าเอาปืนมาทิ้ง
พลตำรวจโทสำรานนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
อันนี้หลักฐานชัดอยู่แล้ว ส่วนสาเหตุอ้างว่าทำไปเพราะมีปัญหาโกรธแค้นกันมานาน นะ
แล้วก็พยายามจะเคลียร์กันแล้วแต่มันไม่จบ
แล้วช่วงเวลาก่อเหตุผู้ต้องหาก็บอกว่าเมาด้วยไปดื่มเหล้ามา
พอเจอผู้ตายก็เรียกให้มาเคลียร์กัน ก่อนจะชักปืนออกมายิง
ปืนที่ใช้ก่อเหตุถามว่าเอามาจากไหน เขาบอกเขาซื้อมาเจ็ดพันบาท
อืมเนี่ยคนถามกันเยอะเลยทำไมปืนมันหาง่ายหรือยังไง
มันถูกเหรอหรือยังไงแล้วคุณขี่วินคุณพกปืนหรือยังไง
นี่ซื้อมาเจ็ดพันบาท หรือตั้งใจจะซื้อมาเพื่อการนี้หรือเปล่า
ใช่ถ้าตั้งใจจะซื้อมาเพื่อการนี้จะมาอ้างว่าเมาแล้วบันดาลโทษะ
แล้วก่อเหตุอ้างคำว่าบันดาลโทษะยังไม่ได้เลยเพราะคุณเตรียมตัว
คุณเตรียมการคุณพกปืนเอาไว้คุณตั้งใจจะมายิงเขาเลยหรือเปล่า
บันดาลโทษะมันต้องทะเลาะกันปัจจุบันทันด่วนเดี๋ยวนั้นแล้วโมโหเดี๋ยวนั้น
แล้วยิงอะอันนั้นอ้างบันดาลโทษะ ใช่ นี่เหน็บไว้นี่ละ
แล้วเห็นเขาเรียกเขาเขาก็เขาก็คงคิดว่าเคลียร์ก็เคลียร์
ใช่ไหมก็วนรถกลับมาหาโอ้โหใครจะไปรู้ว่า
อีกฝั่งหนึ่งพกปืนรอไว้แล้ว ค่ะโอ้โห